ต้นสังกัดครูพละที่ปาแก้วกาแฟใส่เด็กนักเรียนจนหน้าเบี้ยว
ตอนนี้มีคำสั่งย้ายให้ครูคนดังกล่าวไปช่วยราชการที่โรงเรียนอื่น
กว่าผลการสอบสวนจะแล้วเสร็จแล้วนะครับ
ขณะที่ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ก็ได้นำเด็กหญิงผู้เสียหายเข้าพบกับแพทย์โรงพยาบาลยันฮี
เพื่อให้แพทย์รักษาโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
โดยนางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุล
เพื่อเด็กและก็สตรีนะครับได้พานางสาวนรดี
จอดสันเทียหรือว่าน้องทรายนักเรียนชั้นม ห้า
โรงเรียนโชคชัยสามัคคีจังหวัดนครราชศรีมา
ที่ถูกนายภัยทูลแกลงกระโทกครูพระป่าแก้วกาแฟใส่
บริเวณกกหูซ้ายทำให้กล้ามเนื้อบวม

ส่งผลให้ใบหน้าผิดรูปปากเบี้ยวไปยังโรงพยาบาลยันฮี

ซึ่งทางด้านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ตรวจอาการเบื้องต้น
นายแพทย์สุพศยืนยันว่าจะช่วยรักษาเต็มที่

ขณะที่นางปวีนาระบุนะครับว่าการช่วยเหลือนางสาวนรดี
ในการรักษาตัวถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุด
เพราะหากปล่อยไว้นานใบหน้าก็อาจจะเกิดการพิการถาวร

ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นต้องให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
ขณะที่นายรณชัยสุขสมบูรณ์รองผู้อำนวยการสำนักงาน
เขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต๓

ออกมาเปิดเผยผลการสอบส่วนวินัยนายภัยทูลว่า
ทางคณะกรรมการมีคำสั่งให้ย้ายไปช่วยราชการ
ที่โรงเรียนบุญวัฒนาหนึ่งที่อำเภอเมืองนครราชศรีมา

กว่าผลการสอบสวนการกระทำของครูพระรายนี้
ว่าผิดจัญญบันวิชาชีพครูจะแล้วเสร็จ

ตอนนี้เด็กนักเรียนภายในโรงเรียนต่างพากันจับกลุ่มพูดคุย

โดยครูพระยังคงเดินทางไปทำงานตามปกติ
ส่วนนายชัยยศนะครับอิ่มสุวรรณรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
ยืนยันการสอบสวนข้อเท็จจริงจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ซึ่งกรณีนี้คงไม่สามารถใช้อำนาจของเลขาธิการครุสภา
ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั่วคราวได้
เพราะไม่อยู่ในขอบข่าย สี่ กรณีได้แก่ยาเสพติดค้าประเวณี
มีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการล่วงละเมิดทางเพศต่อนักเรียนหรือนักศึกษา
และถูกฟ้องคดีอาญาในความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์หรือทุจริตต่อหน้าที่
ทั้งนี้นายชัยยศมีความเห็นว่าพฤติกรรมความรุนแรงของครู
ท้อนให้เห็นถึงการใช้อำนาจในทางที่ไม่เหมาะสม

ซึ่งที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการ
ได้มีการประชุมเรื่องจัญญบันวิชาชีพครูมาโดยตลอด